ออกหมายเรียกไปแล้วไม่มาออกหมายเรียกครั้งที่สองแล้วไม่มาเรียกตัวคุณพ่อซึ่งเป็นทหารเนี่ยนะคะคือตัวคนก่อเหตุเนี่ยจริงๆก็คืออดีตทหารแหละนะคะ
ก็แล้วก็บอกว่าจนกระทั่งออกหมายจับแล้วก็ยังไม่เจอตัวถูกไหม
ทั้งสองท่านคือผู้กำกับท่าเรือกับผู้บังคับการอยุธยาเนี่ยรู้เรื่อง ค่ะ
ว่ามีแม่คนหนึ่งตามหาลูกมาสามปีแล้ว

ความหวังของคุณแม่จางไปกว่าเมื่อสามปีก่อนไหมที่จะได้เจอกันอีกครั้ง
ไม่ค่ะ ครั้งนี้แม่มีหวังมากขึ้น
ที่ถามคุณแม่ว่าจะไปหานายกประยุทธ์เนี่ยเพราะนายกเป็นนายกสั่งได้ทุกคน
หรือนายกเป็นทหารเพราะประเด็นเรื่องของคนก่อเหตุถูกออกหมายจับเป็นทหาร
พอรู้ว่าท่านนายกเขาเป็นทหารและเขาต้องไม่เข้าข้างคนผิด
้นบึ้งแม่เลยเนี่ยแม่คิดว่าน้องขออภัยนะคะน้องยังอยู่ไหม
น้องยังอยู่สิ น้องยังอยู่ แม่รอน้องมาสามปีแล้วนะ
ส่งข้อความหาน้องทุกวันไหมส่งค่ะน้องต้องอยู่
แต่น้องมาไม่ได้น้องมาไม่ได้แค่นั้นเองแม่น้องก็คิดถึงแม่นะแม่รู้ แล้วก็ความรักของแม่ ต้องต้องมีปฏิหาร
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะไม่ต้องรอปฏิหารนะคะ
เรายังไม่เจอน้องพลอยที่บอกว่าไม่ต้องรอปฏิหาร
คือทุกสื่อที่ช่วยกันหรือแม้กระทั่งสังคมที่ส่งเสียง
เจ้าหน้าที่ตำรวจหรือแม้กระทั่งเจ้าหน้าที่ทหารก็ตาม
ทำให้มีความคืบหน้าขึ้นในช่วงวันสองวันที่ผ่านมา
แม้ว่าจะไม่ได้เป็นข่าวใหญ่ก็ตาม
แต่อย่างไรก็แล้วแต่สิ่งที่พูดเอาไว้ในรายการ
คืบหน้ามากกว่าวันที่ผ่านมาที่เราคุยกันค่ะ
แล้วสิ่งที่เกิดขึ้นตลอดสามปีเอาล่ะ
ไม่ว่าจะเชื่องช้าแบบใดไปสะดุดตรงใดก็แล้วแต่
หลังจากนี้จะช่วยกันตาม
จะออกมาแบบไหนก็แล้วแต่ก็ยังจะช่วยกันตาม
ณตอนนี้ความคืบหน้าที่เกิดขึ้นก็ต้องชื่นชมนะคะ
ทุกหน่วยงานโดยเฉพาะตำรวจหลายหน่วย

หรือว่าพื้นที่คือสพท่าเรือ

เท่าที่เราทราบข่าวก็ขยับเหมือนกัน
เพื่อที่จะช่วยทำให้เรื่องนี้คืบหน้า
ในส่วนของทหารเองซึ่งเป็นอดีตต้นสังกัดนะคะ
คือตัวของสิบเอกคนนี้เนี่ย
เนื่องจากขาดราชการก็เลยหลุดจากการเป็น

ในขณะที่ในปีวันเกิดเหตุเนี่ยคุณพ่อ
ซึ่งตอนนั้นคือยศพันโท
แล้วก็อยู่ที่ลบบุรีในปีนั้นเองเนี่ย
คุณพ่อของผู้ที่ถูกออกหมายเนี่ยนะคะ
ก็ตัดสินใจเกษียณก่อนกำหนดนะคะ
แต่อย่างไรก็แล้วแต่หน่วยงานทหารเองก็รับทราบเรื่องนี้แล้วว่า
สื่อมวลชนตามอยู่ว่าตกลงแล้วเนี่ย
คดีนี้ที่ไม่คืบหน้ามันเป็นไปตามข้อคอรหาของคนภายนอกจริงไหม
ว่าเป็นเพราะเป็นลูกของทหาร
เรียนใช้คำว่ามันเป็นข้อคอรหาที่คนสงสัยนะคะ
แต่อย่างไรก็แล้วแต่วันนี้ที่เราจะคุยกันเนี่ย
มันมีความคืบหน้าอยู่พอสมควรสำหรับการทำงานของตำรวจ
และก็ยังมีรายละเอียดอีกมากที่ยังไม่ได้เล่าในรายการก่อนหน้านี้
แม้กระทั่งสุขภาพของคนเป็นแม่ที่ตามลูกมาตลอดสามปี
เรายังไม่ได้เล่าให้คุณผู้ชมฟังเลยนะคะว่า
ผ่านทุกเข็นอะไรมาบ้างเดินไม่ได้นะคะ
ระหว่างที่ไม่มีลูกดูแลเนี่ยเดินไม่ได้
แต่ด้วยความหวังที่จะตามลูกให้เจอเนี่ย

ซึ่งเป็นคุณแม่คนเก่งนะคะของน้องพลอยนารินผลิผลค่ะ
และอีกหนึ่งคนนะคะก็ประกบตลอดเวลาค่ะ

ทวงคืนความยุติธรรมในสังคมไทย
ทนายรณรงค์แก้วเพชรสวัสดีทั้งสองท่านค่ะ

ขออภัยขออภัยคุณแม่เนื่องจากคุณแม่อยู่ต่างจังหวัด
ขออภัยที่ต้องให้เดินทางไกลมาถึงที่กรุงเทพ
นะคะเรียนใช้คำว่ามันมีความคืบหน้า
เอางี้ในส่วนของทางข่าว

ตอนแรกที่เราก็ถามว่าจำเป็นต้องใช้ตำรวจจากส่วนกลาง
คือกองปราบไหมหรือจำเป็นต้องไปร้อง

แต่เสียงที่ส่งผ่านสื่อมวลชนต่างที่ช่วยคุณแม่เนี่ย

ตั้งแต่ถ้าเอางี้ถ้านับตั้งแต่ที่เรามาเจอกันคราวที่แล้ว

เท่าที่ฟังดูวันนี้เหมือนตีกรอบเข้าไปแล้ว
คือมันไวมากครับพอส่วนกลางขยับมันไวมาก
ไวมากเลยคดีนี้ ผมว่าน่าจะใช้เวลาอีกอีกสักพักหนึ่ง
ถ้าเราเห็งอย่างที่ท่านผู้การเคยบอกกับผมกับแม่ไว้นะ

มีอะไรที่เรารู้เพิ่มเติมจากก่อนหน้านี้ซึ่งเราเหมือนกับ

แต่มันก็รู้สึกว่ามันก็คลำไปยังไม่เห็นรูปร่างชัดเจน
ณวันนี้ที่เราคุยกันตอนนี้เนี่ยมีอะไรมีอะไรที่ชัดขึ้นแล้วบ้างคะ
มันน่าจะมีการตีกรอบบางอย่างแล้วครับ

แต่เพียงแค่รอจังหวะเวลาบางอย่างเท่านั้นเอง
ถ้าที่ฉันฟังทนายรณรงค์แบบนี้เอางี้ดิฉันเนี่ยจะถามอย่างที่คุณผู้ชมเอง

บอกได้แค่ไหนเพื่อไม่ให้กระทบการทำงาน

คำว่าตีกรอบเนี่ยแปลว่าก็มีหวังที่จะได้เห็นความคืบหน้า
หรือแม้กระทั่งอาจจะพบตัว ผู้ก่อเหตุและน้องพลอย อ่าอันนี้เรา ครับ ใช่ครับ
เราคุยมาหรือเราตีความเอาเอง
ก็ที่มีการคุยกันมาบางส่วนบางส่วน

แต่มันเป็นแสงลิบหลีที่เราอยากจะได้เหมือนกัน
การที่ผู้ก่อเหตุเป็นเคยเคยเป็นทหารนะคะกับคุณพ่อเนี่ยเคยรับราชการทหารเนี่ย
ยังถือว่าเป็นประเด็นที่ห่วงใยอยู่ไหมตอนนี้

ตั้งแต่ออกสื่อไปเนี่ยผมว่าไม่มีทหารคนไหนยอมช่วยคนผิดหรอกครับ

ตำรวจจากส่วนกลางตามที่เราได้ข่าวมานะคะได้ข่าวมา
ตำรวจจากส่วนกลางลงไปพอสมควร

เพราะฉะนั้นแปลว่าเสียงที่ส่งได้ยินแล้ว

หรือว่าสพท่าเรือเองเจ้าของสำนวน ได้ความคืบหน้าอะไรจากเขาบ้าง
คะยังไง ก็ ก็ก็ได้มาครับคือวันนี้ผมไปเนี่ย
ผมก็ได้ไปดูสำนวนคดีแล้ว อันนั้นไงเห็นไหมได้สำนวน
แล้วนี่ อ่าค่ะ ได้ดูสำนวนแล้วครับ ได้เห็นแล้วว่าสำนวน
ตัวจริงเนี่ยเป็นยังไงหรือสำเนาที่เขาถ่ายมาให้เนี่ย
เป็นยังไงบ้าง อ่าตกลงคุณเข้าใจผิดหรือหายจริงจริง
ผมก็ไม่รู้นะแต่ผมตามหามานานแล้วล่ะ แต่ตอนนี้ได้อ่าน
ข้อมูลเนื้อหาทั้งหมด ก็เลยเริ่มเข้าใจว่ามันมีพยาน
หลักฐานหลายอย่างที่เราจะนิ่งเฉยไม่ได้
เราต้องไปทำการบ้านเพิ่มด้วยเพื่อจะเอาคนร้ายเข้าคุกให้ได้
แต่อันนี้มันเป็นสำนวนตั้งสามปีแล้วนะ
อาจจะต้องมีการสอบพยานบางอย่างเพิ่ม

พยานสอบครบหมดหรือยังในฐานะทนาย
ยังครับ ยังมีบางอย่างต้องไปสอบเพิ่ม

ก็ต้องการเพิ่มครับเพราะหลักฐานที่ได้ดูมันก็มีข้อจำกัด
ที่จะดูได้และเปิดเผยได้
แต่ที่ดูกว้างเนี่ยก็ยังต้องสอบเพิ่มในหลายประเด็น
หลายอย่างที่มั่นใจว่าใช่มันกลับไม่ใช่

คือพยานหลักฐานบางอย่างก็ยังอยากได้
ที่คิดว่ามันใช่แต่มันกลับไม่ใช่

พยานสามปีแล้วนะคะหรือแม้กระทั่งหลักฐานก็แล้ว

หรือมันจะไม่ถูกทำลายจางไปหมดแล้วเหรอ?
มันทุกวันนี้ทางเจ้าที่ตำรวจเนี่ยทำงานไปมากกว่านั้นอีกนะครับ
เพราะงั้นแค่สามปีตามได้อยู่แล้ว
ดูจากสำนวนแล้วเนี่ยนะคะสำนวนชัดเจนใช่ไหมว่า
ทหารคนนี้ลงมือจริง
ดูจากสำนวนแล้วเนี่ย มีโอกาสเป็นอย่างนั้นมากเลยครับ

ไม่น่าจะเป็นสาเหตุอื่นที่น้องพลอยหายตัวไป
ไม่มีบุคคลต้องสงสัยคนอื่นที่หลบหนีการจับกลุ่ม

ถ้าเขาบริสุทธิ์วันนี้เขามาต่อสู้คดีเนี่ย
จะมีประโยชน์กับเขามากกว่าด้วยซ้ำ

หลักฐานก็มัดตัวเขาแน่นเช่นเดียวกันใช่ไหม

ใช่ ครับ นอก เหนือจากกล้องวงจรปิดที่คุณแม่บอกไปหา
เอาเพิ่ม ต้องหาพยานมาเพิ่มอีก เท่าที่คุยกับตำรวจพื้นที่เพราะว่าตอนตอนไปอ่านต้องไปอ่านที่สภพื้นที่ป่ะคะอะเวลาคุยกับตำรวจในพื้นที่เนี่ยตำรวจดูหนักใจไหม อ้าวเหรอ เอาก็ดีสิคะ เอาทำไมอะ ใช่ครับ ดูไม่หนักใจเลยฮะ ดูไม่หนักใจเลย แต่ทนายเนี่ยหนักใจ คือเราก็ต้องดูให้มันแน่นว่าเอ้ยอย่างเงี้ยดิ้นไม่หลุดแน่ เราก็ยังกังวลบางอย่างอยู่มัน อ่า
ก็ยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์อะ คุณยังไม่กล้าบอกดิฉันหลายๆอย่างใช่ไหมที่ดิฉัน
จะถาม ก็พยายามบอกเท่าที่จะไม่กระทบได้นะครับ ค่ะ คุณแม่คุณแม่พัชรี หลังจากที่ออกรายการไปจริงๆก็ออกหลายสื่อด้วยนะคะ
ต้องขอบคุณสื่อด้วยกันทั้งหมดนะที่ช่วย
จนถึงตอนนี้คุณแม่โล่งอกกว่าวันสองวันที่ผ่านมาที่เราเจอกันไหม
โล่งค่ะ ค่ะได้ยินท่านผู้กำกับพูดวันนี้ แม่สบายใจ อ๋อที่ไปหาสำนวนมาเนี่ยแม่ไป
กับทนายรณรงค์ใช่ไหมคะ อะแล้วแม่ได้อะไรมาบ้างเอาเอามุมของแม่น่ะแม่คิดว่าแม่รู้อะไรเพิ่มขึ้นคะ ไปค่ะ ค่ะก็รู้มาเกี่ยวกับ ว่าคือเขารับปาก
น่นอนนะคะ ในส่วนเรื่องเกี่ยวกับ สำนวนนะคะ ก็มีอย่างบางอย่างนะคะ
ที่ก็คือมันยังไม่ละเอียดยังไม่ชัดเจน

ที่บอกว่ายังไม่ละเอียดเนี่ยมันมีหลายอย่างไหม
ที่แม่มีโดยหามาได้เองกับที่ตำรวจยังไม่มี

โอ้โหงั้นก็อยู่ที่แม่เยอะเลยสิ

คุณแม่อันนี้อย่าหาว่าทำให้กังวล
คุณแม่ต้องระวังความปลอดภัยตัวเองด้วยในช่วงนี้นะคะ
ทีนี้แล้วตำรวจรู้ใช่ไหมคะว่าคุณแม่ไปได้อะไรมา
มีอะไรอยู่ในมือทั้งหลักฐานหรือแม้กระทั่งพยาน

แล้วพอประสานกันเนี่ยตำรวจบอกไหม

ตำรวจก็บอกว่าเขาก็รับเรื่องนะคะ
แต่การทำงานของเขาคือแม่ไม่รู้ไง
เขาก็บอกว่าเออ ออกหมายจับอย่างนี้คือแม่จะรู้อย่างนี้เอง

อะไรที่แม่ให้ไปเพิ่มแล้วเป็นหลักฐานสำคัญบ้างคะ

บอกเท่าที่บอกได้ อย่างเช่น เต็นท์รถอะค่ะเขาเอารถไปขายไปขายเต็นท์นี้นะคะ
ไปขายเต็นต์นี้เสร็จปุ๊บเต็นท์ที่พ่อเขาเอาไปขายนะคะ
เป็นเต็นต์ที่เขารู้จักกันนะคะแม่ก็เอามาบอกตำรวจ
ในเต็นต์นั่นก็คือแล้วพอได้ได้ในรถนะคะมีเส้นผมน้องอยู่นะคะ

ที่แม่บอกว่าวันสองวันเอาไปจอดที่เต็นท์

ซึ่งอันนี้ตำรวจยังไม่มีรายละเอียดว่าเจ้าของเต็นท์กับครอบครัวคนก่อเหตุรู้จักกันเหรอ

รู้จักกันมันคนละจังหวัด

เขาอยู่ลบบุรีแต่เขาเอามาฝากเต็นท์พระพุทธบาท

แม่ไม่ได้ไปตามเจอแต่แม่รู้แม่รู้แม่ก็มาบอกตำรวจนะคะ

ก็ให้ตำรวจไปเอามาแล้วก็บอกว่า มันต้องมีหลักฐานอะไรสักอย่างที่ในรถ
แล้วตำรวจได้ไปตรวจไหมตั้งแต่ตอนที่แม่บอก

ไม่แน่ใจนะคะ แต่ตำรวจบอกว่าจะเอาไปตรวจอะค่ะ อ่า

ก็ช่วงนั้นเลยประมาณแค่เดือนเนี่ย นะคะ

อ้าวแล้วเส้นผมนี้อันนี้อยู่ไหนแล้วล่ะคะ

อันนี้มันอยู่ในสำนวนไหมว่ามันมีหลักฐานอันนี้ที่จะเอาไปตรวจทนาย

แล้วผลมันออกมาหรือยังว่าเส้นผมในรถคันที่ว่าที่ไปจอดที่เต็นท์อีกจังหวัดหนึ่งคือของน้องพลอยมันชัดยังคะ
ยังไม่ชัดครับ แต่ออกมาแล้ว แต่ไม่ใช่แปลว่าจะไม่ใช่
เอาใหม่ เส้นผมในรถคันนั้นเนี่ยตรวจแล้ว

แล้วผลไม่ได้บอกเหรอคะว่าของใคร
ยังไม่ได้ยืนยันว่าจะไม่ใช่
แปลว่าอะไรอะ ในทางแปลว่าอะไรอะไม่เข้าใจ ยังไม่ยืนยันว่าไม่ใช่ คือไม่ยืนยันว่าใช่ด้วยเหรอ?

เขาให้แม่หาของใช้ของน้องไปให้ดูเพื่อจะตรวจอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็บอกว่าไม่ต้องเอามาละ
เอาหวีก็ได้หรืออะไรก็ได้ที่น้องใช้อะของส่วนตัวค่ะ คือที่จะเอาไปตรวจว่าเป็นของน้องไหมอะไรเพราะตรง แล้วแม่ไม่ได้ให้เขาเหรอ
ก็แม่ก็เอาหวีไป เขาก็บอกไม่ต้องแล้ว ได้เส้นผมแล้ว ได้เส้นผมแล้วค่ะเขาบอกได้เส้นผมแล้วพอละ
เอาแล้วจะตรวจกับอะไรว่าเป็นของพลอยหรือไม่ใช่ของพลอย
ก็ถึงว่าสิแม่ก็ถึงสงสัยเหมือนกัน
อันนี้แหละครับที่ต้องไปตรวจขยายเพิ่ม
ซึ่งในวันนี้เนี่ยทางตำรวจพื้นที่บอกไหมคะว่าต้องการ ต้องการอะไร
เพื่อเอาไปแบบตรวจว่าเป็นของพลอยหรือเปล่าเส้นผมที่ว่า

เอาไม่ได้บอกอะไม่เป็นไรอันนี้คือสิ่งหนึ่งที่แม่รู้คือ
รถที่ใช้วันเกิดเหตุก่อเหตุ

ซึ่งอันนี้ต้องตรวจสอบต่อว่าตกลงใช่ของพลอยหรือไม่
มันคาราคาซังมาตั้งแต่ตอนสามปีที่แล้ว

ก็คือเรื่องข้อมูลที่น้องไปสิ้นสุด
ที่ว่าแม่ได้ข้อมูลมาว่าน้องหายไปกับคนนี้
แล้วก็ไปสิ้นสุดที่อีกที่หนึ่งนะคะไป
แม่รู้ข้อมูลว่าไปสิ้นสุดด้วยเหรอคะ?

ซึ่งนำมาซึ่งที่แม่เริ่มต้นหาหลักฐาน

เขาบอกรถบอกทะเบียนรถบอกวันเวลา
บอกพี่กัดได้หมดนะคะ

ข้อมูลที่แม่ได้เนี่ยได้ละเอียดขนาดนั้นเลย

ว่าน้องหายไปตรงจุดไหน
ค่ะน้องเริ่มหายตรงไหน
โทรศัพท์น้องโดนตัดตรงไหน

แล้วก็ไปสิ้นสุดที่ห้องไหน

เดี๋ยวนะคือแม่ได้สิ่งนี้มาตั้งแต่เมื่อสามปีที่แล้วด้วยใช่ไหม

ซึ่งวันเสาร์อาทิตย์ไม่ได้ทำงาน

ไม่มีไม่มีแต่อย่างน้อยคือสืบสวน
เขาต้องรู้แล้วว่ามันมีจุดที่ต้องไปตรวจสอบเพิ่ม
เดี๋ยวนะที่ฉันแค่สงสัยตรงที่ว่าจริง

ขณะที่ว่าลูกสาวคุณแม่จากจุดไหนไปจุดไหน
แล้วหายไปโดยที่หาตัวไม่เจออีกเลย

ไม่แน่ใจค่ะแต่ว่าพอพอพอเขารับเรื่องนะคะ
เขาก็เอาข้อมูลของแม่เนี่ยเอาไปตรวจสอบ
ซึ่งเขาบอกว่าเดี๋ยวต้องรออีกคนนึงมาตรวจสอบ

แล้วทำไมมันไม่มีน้ำหนักพอที่จะอยู่ในสำนวนเหรอ?

เป็นไปได้ใช่ไหมคะคือไม่ได้ทิ้ง

โอเคโอเคก็คืออาจจะไม่ได้อยู่ในสำนวนที่แบบเราอ่านแล้วก็ใช้
แต่ว่ามันจะถูกนำไปใช้แน่

คือสามารถสรุปได้แล้วว่าข้อมูลที่คุณแม่ได้มา
มันเป็นของจริง ใช่แน่นอนเลยค่ะ

คราวที่แล้ว เราเวลา มันชี้มันชี้ถึงขั้นว่าอยู่ในห้องใต้ดินตรงไหนด้วยซ้ำไป ค่ะ
เขาบอกเลยนะคะว่าน้องสิ้นสุดที่ห้องใต้ดิน
มันอยู่ติดบันไดเป็นห้องสีฟ้าทาสีใหม่
เฮ้ยเดี๋ยว แม่พลาดตรงที่ว่าแม่ไม่ได้จดเอาไว้
คือช่วงนั้นคือได้มาแล้วมีหลักฐาน
นำมาซึ่งการรับแจ้งความด้วยหลักฐานอันนี้

พ่อพ่อพ่อคนก่อเหตุ ใช่ค่ะ
แล้วเขาว่าไงคะ นั่นนะคะทุกอย่างถึงได้แดงออกมา
เขาถึงได้ยอมรับ ว่าเหมือนกับชัดเจนว่าชี้ว่าเป็นลูกชายเขาทำ ค่ะ ค่ะ

ห้องใต้ดินเลยเหรอคะ ข้อมูลที่ได้มาเป็นอย่างนั้น
แล้วบอกได้เลยเหรอคะว่าห้องอยู่ตรงไหน ค่ะ
แล้วข้างในสภาพห้องเป็นยังไงเนี่ยบอกขนาดนั้นเลยเหรอคะข้อมูลที่ได้น่ะ
แม่ได้มาขนาดนั้นเลยใช่ไหม ค่ะแล้วก็สิ้นสุดสามเบอร์นี้
จนกระทั่งทุกวันนี้ติดต่อไม่ได้
เขาบอกว่าโทรศัพท์สิ้นสุดผมตามให้ไม่ได้แล้วเขาพูดคำนี้
เดี๋ยวคุณแม่แทรก คุณแม่ทำงานอะไรนะ คุณแม่เป็นพนักงานธรรมดาคนนึงเนี่ยค่ะ
แม่ แม่ก็ใช้เวลา วันคือทำงานมั่ง พอรวมพลังได้ก็ไป รวมพลังได้ก็ไป ค่ะไปจนป่วย เออแปลกดีนะ อ่าอ่า
อาการป่วยคุณแม่คราวที่แล้วเราไม่ได้คุยกันจริงถ้าเราเหมือนกับเราโชว์แผลได้
ซึ่งจริงมาอยู่ในร่มผ้านะคะก็จะเห็นว่าคุณแม่ป่วยหนักจริงก่อนหน้านี้
เดี๋ยวเราจะกลับมาคุยเรื่องนี้กันขออีกหน่อย มันเหลืออะไรอีกบ้างที่ดิฉันยังไม่ทราบว่าคุณแม่รู้
แล้วคุณแม่ไปบอกตำรวจตั้งแต่ตอนเกิดเหตุมีเรื่องรถเต็นท์รถเส้นผมผู้หญิงนะคะ
เรื่องของพิกัด เรื่องจุดสุดท้ายที่น้องอยู่เรื่องห้องใต้ดินที่เจอเป็นจุดสุดท้าย
ว่าอยู่ตรงไหนเนี่ยนะคะแล้วแม่รู้อะไรอีก

ของใคร คนก่อเหตุ ว่าไงคะ ของ ใช่ค่ะ คนก่อเหตุนี่เขาได้เงินมาแสนหนึ่งพอดี
เขากู้เงินธนาคารออมสิน สาขาแก่งคอย พ่อเขาค้ำ

อันนี้คือเขาได้แล้วเขาได้แล้วเขาก็มาก่อเหตุเนี่ย

ก็ไปบอกเขาว่าคือต้องไปบอกเขาสิคะว่าเขาจะต้องมีการหมุนเงินแล้ว
แล้วพอต่อมาก็มีการโอนเงินจริง
โอนเงินเข้าธนาคารมีการเคลื่อนไหวทางธนาคาร
ธนาคารนี่คือธนาคารที่ทหารไทยที่ค่ายสุรธรรมพิทักษ์

เดี๋ยวนะ แม่รู้ว่าเขากู้เงินมาแสนนึง

แล้วหลังเกิดเหตุรู้ว่ามีการโอนเงิน

การโอนเงินเกิดขึ้นระหว่างใครกับใครคะ
คืออันนี้ไม่แน่ใจนะคะว่าพ่อโอนให้ลูกหรือลูกโอนให้พ่อ

แต่เป็นการโอนเข้าธนาคารออมสิน
เพื่อเป็นการชำระที่กู้มา

ไม่รู้ใครโอนให้ใครแต่สองคนนี้แน่

คือการโอนเงินระหว่างสองท่านคือพ่อกับลูกเนี่ยนะคะ
คือเกิดขึ้นหลังจากเกิดเหตุแล้ว
แล้วมันก่อนหรือหลังที่แม่ไปพบคุณพ่อ ของเขา
ในค่ายที่ลบบุรี หลังอีกเหรอ หลังค่ะ ค่ะ
คุณแม่เลยยิ่งแน่ใจ ขอขออภัยนะคะถ้าสรุปผิดรีบบอกนะคะ คุณแม่เลยยิ่งแน่ใจว่า ค่ะ ค่ะ
เขายังติดต่อกันแน่ไม่ใช่พ่อหาตัวลูกไม่เจอ ค่ะค่ะ

เราชัวร์ว่าทำไมเราถึงยังจะกลับไปหาพ่อเขาอีกใช่ไหมคะ
ไม่ใช่แค่นี้นะคะมีเรื่องรถอีก

พ่อเขาไม่ได้มีรถคันเดียวเนี่ยบ้านเขามีรถอีกตั้งสองคัน
แม่ก็รู้ทะเบียนรถรู้สีรถ
แม่ก็เอาทะเบียนรถเอาสีรถไปบอกตำรวจอีก
ทำไมสองคันนี้มันเกี่ยวอะไรกับเรื่องนี้คะ

หมายถึงว่าแม่รู้เหรอว่ารถคันนี้ไปอยู่ตรงไหนยังไงบ้าง

ก็ให้ตำรวจไปดูว่าถ้ารถเขาหายไปไหนคันนึง
ก็แสดงว่าเขาต้องให้ลูกเขาเอาไปใช้

ไม่ค่ะ เป็นรถของเขา
เขาอาจจะให้คนอื่นไหมคุณแม่อันนี้ฉันลองแย้งดูนะ

แต่คือแม่แค่ไปบอกว่าแม่สงสัยให้ตำรวจไปตามที
เดี๋ยวเอางี้เอาแค่นี้ก่อนนะคะเรื่องของข้อมูลการโอนเงินนะทนาย
กับเรื่องของรถที่ที่บ้านเขามีกี่คัน
แล้วถ้ามันหายไปคันนึงเนี่ยเราเลยสงสัยว่าเขาน่าจะให้ลูกเขาไปใช้
ก็เลยไปบอกตำรวจเดี๋ยวสองข้อมูลนี้ขอคาไว้ก่อนนะคะคุณผู้ชม
เดี๋ยวกลับมาคุยรายละเอียดกันว่าที่รู้ทั้งหมดนี้เนี่ย
จากสำนวนที่อ่านแล้วด้วยของวันนี้เนี่ยนะคะ
มันต้องการอะไรชัดไปกว่านี้หรือเปล่าสักครู่ค่ะ
คุณผู้ชมคะถ้าเรานับตั้งแต่วันเกิดเหตุประมาณสามปีก่อน
คือปีห้าเจ็ดช่วงกลางปีเนี่ยนะคะคือตอนนั้นผู้บังคับการ
จังหวัดพระนครศรีธุยาเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งท่าน
ท่านที่เพิ่งคุยกับเราไปก่อนหน้านี้วันสองวันเนี่ย
คือเป็นท่านที่มารับหน้าที่ใหม่นะคะ
ในขณะที่ผู้กำกับของสพพื้นที่เช่นเดียวกันท่าเรือเนี่ยนะคะ
คือสามปีที่แล้วก็เป็นท่านหนึ่งแต่ณตอนนี้เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งท่าน
แต่อย่างไรก็แล้วแต่ ดิฉันก็ทวงตามหน้าที่ค่ะคุณผู้ชม
คือตอนนี้ใครก็แล้วแต่ดิฉันก็จะทวงท่านนั้น
วันนี้ดิฉันจะทวงต่อค่ะเพราะวันนั้นฝากท่านไปหลายเรื่องเหมือนกันนะคะ
คุยกับผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะ
พลตำรวจตรีสุทธิพวงพิกุลค่ะผู้การสวัสดีค่ะ

อย่าเพิ่งรำคาญดิฉันและรายการเรานะคะ

ผู้การถามแบบนี้ค่ะคือเรามีนักข่าวตามเรื่องนี้อยู่เนี่ยนะคะ
เราทราบว่า วันนี้เองเนี่ยมีตำรวจชั้นผู้ใหญ่จากส่วนกลาง
หรือว่าชุดปฏิบัติการเกี่ยวกับคดีนี้เนี่ย
ที่ไปจากส่วนกลางลงไปเพื่อเหมือนกับ
ฉันใช้คำว่าอะไรเหมือนกับอาจจะเสริมกำลังในพื้นที่กับคดีนี้เนี่ย

ครับเพื่อจะได้ท่านจะได้ให้ทีมงานของท่านช่วยสืบสวนจับกลุ่มผู้ต้องหารายนี้ครับ อ่าคือเอางี้ค่ะคดีนี้ยากขนาดที่ส่วนกลางหรือว่า
ระดับตลต้องลงมาเองเลยเหรอคะผู้การ
มันยากหรือมันเพราะอะไรคะ
คงได้ทราบจากสื่อมวลชนนะฮะว่าทางทางคุณพัชรีเนี่ย

แล้วก็เราเป็นระยะเวลาต้องสามปีแล้วยังจับผู้ต้องหาไม่ได้
ทางผู้บังคับบัญชาทราบข่าวก็คงให้ความสนใจ
ก็คงอยากจะ ช่วยช่วยกัน
ในการที่จะเร่งรัดจับกลุ่มผู้ต้องหารายนี้ให้ได้นะครับ

คือที่ต้องมีตำรวจระดับผู้ใหญ่มาจากส่วนกลาง
มาเสริมกันเนี่ยนะคะไม่ไม่ใช่เพราะว่าผู้ก่อเหตุ
เคยเป็นทหารแล้วคุณพ่อเป็นทหารเกษียณราชการใช่ไหมคะ

คงเป็นเรื่องที่ทางผู้บังคับชาระดับสูง
ได้ทราบถึงความเดือดร้อนของประชาชนนะ

ให้ความสนใจนะครับก็คงอยากจะให้ จับผู้ต้องหาให้ได้นะครับ

ค่ะผู้การค่ะตั้งแต่ที่เราคุยกันไปเมื่อผ่านมาไม่กี่วันนี้เนี่ยนะ
ความคืบหน้าเท่าที่ผู้การบอกได้เนี่ย
ตอนนี้คืบหน้ายังไงบ้างสำหรับคดีนี้คะ
ผมขอนำเรียนนะครับว่าความคืบหน้าเนี่ย
มีความคืบหน้าไปได้ระดับหนึ่งแล้วนะครับ นะครับ ค่ะ
จากการที่เราสอบสวนเราก็เริ่มจะมีช่องทาง
หรือมีข้อมูลที่จะต่อไปอีกนะครับ
ก็ถือว่าคืบหน้าอยู่ในระดับหนึ่งครับ
ค่ะ เอ่อเอางี้ผู้การค่ะดิฉันจะถามอย่างที่ดิฉันสงสัยนะคะ
ท่านตอบได้แค่ไหนแล้วแต่ท่านนะคะ
คำถามคือตอนนี้เนี่ยตำรวจสามารถบอกได้ไหมคะ
ว่า ผู้ก่อเหตุยังอยู่ในเมืองไทยหรือเปล่าคะ
ตอนนี้ตอบไม่ได้นะครับว่ายังอยู่หรือไม่อยู่ครับ
เราสามารถบอกได้ไหมคะว่าพ่อลูกเขาติดต่อกันหรือเปล่าคะ

ตอนนี้เรากำลังตรวจสอบอยู่นะครับ
แต่จากการสอบถามเนี่ยก็ปรากฏว่า
ทางทางพ่อก็ปฏิเสธว่าไม่ได้ลูกไม่ได้ติดต่อมาเลยนะครับ

เราก็ยังไม่เชื่อทั้งหมดหรอกครับ
เราก็ต้องตรวจสอบในช่องทางที่เราสามารถจะตรวจสอบได้ครับ
ค่ะ คนอื่นที่เป็นคนในครอบครัว
หรือว่าคนที่ติดต่อกับผู้ก่อเหตุที่ถูกออกหมายจับเนี่ยนะคะ
ตำรวจได้ได้สอบนะปัจจุบันหรือว่าลองติดต่อคุยณปัจจุบันหรือยังคะ
ว่าได้มีการติดต่อกับใครไหมคะ

ก็พ่อแม่พี่น้องนะครับ

ผู้ต้องหาได้ติดต่อมานะครับ
ในลักษณะว่าห่างการติดต่อไป
ไปนานแล้วครับหลังจากเกิดเหตุ

อันนี้เราได้ตรวจสอบยังคะเดี๋ยวนึกออกแค่นี้ค่ะ

และ การเดินทางเข้าออกอะไรประมาณนี้นะครับ

มันมีหลายช่องทางครับผมขออนุญาต

ได้ค่ะเอางี้ถามอย่างนี้ใกล้คิด
คิดว่าใกล้จะเจอตัวเขาไหมคะ อืม

บางอย่างแล้วนะฮะ

ได้ไม่ค่ะแค่อยากรู้แทนคุณแม่เขา

ผู้การผู้การดูอันนี้เองด้วยใช่ไหมคะ

ครับครับผมได้นำร่างสำนวนมา

สำนวนเป็นของสพท่าเรืออยู่ในอยู่ในการดูแลของผู้การ
ยังไม่ต้องเนื่องจากว่ามีส่วนกลางลงไป
ไม่ได้แปลว่าเขาจะเอาไปให้กองปราบทำหรือจะโยกเข้าส่วนกลางอะไรใช่ไหมคะ
สำนวนมันเสร็จสิ้นเลยนะฮะการสอบสวนของพนักงานสอบสวนหรือตำรวจ
เสร็จสิ้นแล้วส่งอายการแล้วครับ
เพราะฉะนั้นร่างสำนวนตัวจริงอยู่ที่อายการสารทหารของจังหวัดสระบุรีนะครับ
ตอนนี้หน้าที่ของตำรวจแค่ตามตัวผู้ต้องหาตามหมายจับใช่ไหมคะ

ผู้การ สักเดือนนึงเนี่ยน่าจะ น่าจะรู้ไหมคะ อืมจริง
จริงเราอยากสืบให้ทราบโดยเร็วอยู่แล้วนะครับ
ผมไม่สามารถบอกระยะเวลาได้จริง
ถ้าจังหวะมันเข้าลงตัวจริงมันอาจจะได้เร็วนี้ก็ได้นะครับ
แต่ถ้าจังหวะมันมันไม่ประจวบเหมาะกันเนี่ยผมว่า มันก็ต้องใช้เวลานะครับ
แต่ในความรู้สึกเนี่ยเราอยากได้ตัวให้ได้โดยเร็วนะฮะ
ถ้ามีหนทางไหนช่องทางไหนที่เรารู้ว่าเขาหลบซ่อนอยู่ตรงไหนเนี่ยเรา
เราก็เข้าปิดล้อมตรวจค้นจับกลุ่มแน่นอนครับ
ค่ะผู้การค่ะเมื่อสักครู่นี้ที่เราคุยกับคุณแม่พัชรีเนี่ยนะคะ
คือเราได้ทราบว่าคุณแม่ได้ติดต่อกับตำรวจท่าเรือตั้งแต่ตอนเกิดเหตุใหม่ๆนะคะ
ไม่ว่าจะเป็น รถที่ก่อเหตุเส้นผมในรถ
ข้อมูลการใช้โทรศัพท์ของลูกสาวที่บอกได้ว่าจุดสุดท้ายอยู่ตรงไหน
รู้ขนาดว่าเป็นห้องใต้ดินห้องสีอะไรยังไงเลยเนี่ยนะคะ
หรือแม้กระทั่งการมีการโอนเงินระหว่างพ่อลูกหลังจากที่เกิดเหตุไปแล้ว
หรืออื่นเนี่ยอันนี้เนี่ยจำเป็นต้องได้อะไรจากคุณแม่เพิ่มเติม
เพื่อหาตัวเขาหรือเพื่อเพื่อนำไปใช้อีกไหมคะ
ก็มีข้อมูลอะไรก็ฝากทางคุณแม่พัชรีนะก็บอกตำรวจได้ทุกอย่างนะฮะ
เราก็จะไปเป็นข้อมูลเป็นแนวทางในการสืบสวนไปยังตัวคนร้ายครับ
ค่ะ ผู้การมีอะไรให้สื่อมวลชนช่วยไหมคะ
เรื่องกระจายข่าวจะอะไรยังไงท่านอยากให้ช่วยยังไงไหมคะ
ผมว่าณเวลานี้สื่อมวลชนก็ให้ความสนใจแล้วก็กระจายข่าวอยู่แล้วนะครับ
ผมว่าหลายคนก็คงทราบแล้ว นะครับ แล้วก็ผมว่าประชาชนส่วนใหญ่ก็ทราบแล้วว่าค่ะค่ะค่ะ
ผู้ต้องหาเนี่ยสิบเอกพลกิจวิเศษเนี่ยเป็นผู้ต้องหาที่มีหมายจับที่เราต้องการตัวอยู่
เพราะฉะนั้นบุคคลใดที่ให้ความช่วยเหลือหรือพาเขาหลบหนีให้ที่พักพิงก็ผิดกฎหมายอยู่แล้วครับ
เข้าใจค่ะผู้การค่ะถ้ามีความคืบหน้าเดี๋ยวเราขอรบกวนผู้การอีกนะคะ

ดิฉันก็กลัวท่านจะรำคาญดิฉันนะคะ
เพราะคงจะโดนตามจากหลายสื่อเพราะหลายสื่อช่วยกัน

เมื่อสักครู่นี้คาราคาซังกันอยู่คือเรื่องของเงินแล้วก็เรื่องของข้อมูลอื่นที่คุณแม่มี
หรือแม้กระทั่งจุดที่กว่าแม่จะผ่านมาได้ในวันที่พลอยไม่ได้อยู่ที่บ้านกับแม่
แต่แม่จะต้องเข้มแข็งกลับขึ้นมาแม้กระทั่งเคยเดินไม่ได้มาแล้วเพื่อพลอย

คุณผู้ชมคะที่คุณแม่บอกถ้าเอาเส้นทางการเงินนับตั้งแต่ตอนย้อนไปสามปีที่แล้ว
คือคุณแม่ทราบมาว่าก่อนที่จะเกิดเหตุเนี่ยมีการกู้เงินมา

ก็เหมือนกับมีการโอนเงินกันระหว่างพ่อลูกสองคน
ซึ่งทำให้คุณแม่ยิ่งแน่ใจว่าเขายังติดต่อกันอยู่
และนอกเหนือจากนี้เนี่ยก็ยังคือเรื่องเงินเนี่ยทำให้คุณแม่แน่ใจว่าเขายังติดต่อกับครอบครัวแน่ๆใช่ไหม
มีอะไรที่ชัดเจนกว่าเรื่องการโอนเงินอีกไหมแม่

เรื่องรถที่เราบอกว่าแม่บอกว่าเขามีรถสองคันแล้วถ้ามันหายไปคันนึงจะไปไหน
เพราะในเมื่อในครอบครัวคนที่ก่อเหตุเป็นลูกคนเดียว

แล้วตำรวจตำรวจตามไหมคะตกลงได้คำตอบไหม
ไม่แน่ใจค่ะแต่ไปบอกหมดบอกทะเบียนรถบอกสีรถ
แล้วแม่เคยถามคุณแม่เคยเจอคุณพ่อของผู้ที่ถูกออกหมายจับในสองครั้ง

ครั้งที่สองที่เจอกันเนี่ยแม่ได้พูดอะไรเพิ่มเติมหรือถามอะไรเพิ่มเติมจากข้อมูลที่เราได้มาไหมคะ

เขาก็บอกไปไม่ใช่หมายถึงรถคันก่อเหตุตอนนั้นนะ
ค่ะรถคันก่อเหตุแต่อันสองคันนี้ไม่ได้ถาม

แล้วคุณแม่มีข้อมูลไปไปเพิ่มเติมกับคุณพ่อของเขาไหมคะว่าเนี่ยเรามีข้อมูลแบบนี้แบบนี้แบบนี้แปลว่าคุณยังติดต่อกันคุณยังเหมือนกับยังเจอกันหรือว่าคุณยังติดต่อกันได้นี่คือแม่ได้พูดเรื่องพวกนี้ไหม
ไม่ได้พูดแล้วค่ะหลังจากวันนั้นก็คือไม่ได้คุยกันเลยได้แต่ว่าโทรศัพท์มาบอกว่าไม่เจอไม่เจอค่ะ
นอกเหนือจากข้อมูลทั้งหมดนี้ซึ่งเออก็ถือว่าเยอะนะคะแต่ แต่จะใช้ในคดีได้มากน้อยแค่ไหนดิฉันไม่ทราบนะไม่มีความรู้ด้านนี้เลยคุณแม่มีข้อมูลอะไรอีกเกี่ยวกับเรื่องนี้ที่อยากจะบอกครับ
ค่ะก็มีคนโทรมาแจ้ง ค่ะมีคือเขาโทรมาบอกเบาะแส นะคะเขาบอกว่าเขาดูข่าวดูเขาดูข่าวดูจากทาง ข่าวต่างๆนะคะเขาบอกว่าเขาได้ข่าวมาว่าลูกนายทหารคนนี้ชื่อเนี้ยเขาเอ่ยชื่อนะคะพร้อมกับแฟนเขาค่ะแล้วก็มีผู้หญิงอีกคนนึงตัวเล็กๆมาจากท่าเรือ ค่ะ

เขาโทรมาเขาพูดชื่อทหารคนนี้ต้องถูกอยู่แล้วเพราะมันอยู่ในข่าว

แล้วก็บอกว่ามีผู้หญิงอีกคนนึงไปด้วยเป็นผู้หญิงตัวเล็ก
บอกลักษณะอื่นอีกไหมคะนอกจากตัวเล็ก

บอกว่าพาน้องเนี่ยเข้าไปในกลุ่มกลุ่มหนึ่ง ซึ่งผู้มีเป็นผู้ที่แบบมีอำนาจมีอิทธิพลอย่างเงี้ยค่ะเอาน้องไปไว้ในนั้น

ค่ะก็คือแบบเอาน้องเหมือนกับแบบ พูดแบบเอาไปขายอย่างเงี้ยค่ะ ค่ะเขาบอกมา

ตลอดสามปีที่ผ่านมานี่ก็ไม่มีการติดต่ออีกเลย

ถามว่าเชื่อไหมก็เอามาเชื่อมโยงกัน
เพราะว่าผู้ชายคนนี้ที่เอาน้องไปนะคะ
เขาก็ส่งไลน์มาบอกว่าจะทำให้ไม่เจอกันเลย
แล้วผู้ชายคนนี้เคยมีประวัติเกี่ยวกับพวกเอ่อ
แก๊งค้ามนุษย์หรือว่าทำอะไรแบบนี้มาก่อนไหม?
ไม่ค่ะรู้แต่ว่าผู้ชายคนนี้ ดุเอาแต่ใจตัว

ลักษณะที่แม่มองก็คือรู้เลย
สิ่งที่คุณแม่เล่ามาทั้งหมดคือทั้งคราวที่แล้วด้วยและคราวนี้ด้วยนะ

คือคือคำว่าแน่นมากคืออาจจะบอกว่าระบุตัวได้ชัดเจน ค่ะ
ในข้อหาที่ทางอายการทหารออกให้ศาลทหารออกหมายจับเนี่ย

แต่ในข้อหาบางข้อหามันต้องใช้มากกว่านี้เท่านั้นเอง

แต่ตอนนี้ที่เขาโดนเนี่ยที่ถูกออกหมายจับเนี่ยคือคดีเดียวใช่ไหม

ซึ่งมันถือว่าเบาหรือหนักกับบริบททั้งหมดที่เกิดขึ้น
ไม่ได้หนักอะไรเลยครับคือถ้าไม่ผิดก็ออกมายอมรับหรือไปต่อสู้คดีกัน

แต่เป็นเพราะว่ามันสามปีหรือเปล่าทนาย
มันก็เลยดูโอ้แล้วเป็นข่าวอะ

มันอาจจะมีมากกว่าข้อหาอาณาจารย์
เพียงแต่ว่าเรายังหาหลักฐานบางอย่างไปเชื่อมโยงแล้วมันขาดตรงที่ตัวผู้ต้องหา
มันหลบหนีไป ตัวเขาอาจจะมีข้อหาอื่นอีกโดยที่ตัวเขาจะเชื่อมไปสู่คนอื่นไหม มีโอกาสเป็นอย่างนั้นได้
คนคนเดียวทำขนาดนี้ไม่ได้หรอกครับ

แต่คิดว่าอาจจะเชื่อมโยงไม่ใช่แค่เรื่องส่วนตัว

คือคราวที่แล้วเราคุยกันหลังรายการเนาะนะคะ
คุณแม่เนี่ยในระหว่างที่ตามตัวน้องพลอยเนี่ยนะ

แม่เป็นโรคหมอนรองกระดูกแตก

แม่ต้องทำกายภาพสองปี

ทั้งเครียดทั้งต้องทำงานแล้วก็ต้องเดินเรื่องอย่างนี้ อืม
ก็สะสมมาพอช่วงสักเข้าปีที่สองแม่ก็เข้าโรงพยาบาล
รักษาตัวตลอด เข้าออกโรงพยาบาลเป็นบ้าน

เมื่อตอนปีใหม่นี้เป็นถึงกับเดินไม่ได้
พูดแบบภาษาชาวบ้านเลยนะคะขี้เยี่ยวไม่ได้

ค่ะก็มีเพื่อนมาดูแล
แต่ที่บ้านเนี่ยตามปกติอยู่กับเจ้าพลอยนี่แหละ

เดินไม่ได้นอนโรงพยาบาลหนึ่งเดือน

มันต้องเดินได้ มันต้องสู้เรามีภาระอีก

ในช่วงที่แม่เดินไม่ได้อยู่นานขนาดนั้นเนี่ย
ทุกวันทุกวันเนี่ยคิดพูดอะไรกับพลอย

ตอนนี้แม่ป่วยหนักนะรู้ไหม
แม่ป่วยแม่ต้องการกำลังใจ

เพราะว่ามันทั้งน้ำเกลือทั้งอะไร

มีท้อจนคิดเหมือนกับ พอแล้วไหม

เขาคือส่วนหนึ่งของชีวิตแม่
แล้วที่แม่ทำมันไม่ใช่หน้าที่นะคะ
คือเขาเป็นคนเขาเป็นลูก
ไม่ได้ทำเพราะหน้าที่เขาเป็นลูกของแม่

ถ้าน้องลำบากเขาจะคิดยังไง
ตามปกติแล้วทุกปีทุกปีวันแม่นะ

น้องจะให้การ์ดแม่ตั้งแต่น้องอายุสี่ขวบ

จนแบบระยะเวลาเพิ่มมา
น้องให้ดอกมะลิแม่ทุกปี
แล้วก็เราจะไปเที่ยวกันทุกปีค่ะ
แล้วในช่วงสองสามปีที่พลอยไม่อยู่

รอเขากลับมาทาสีบ้านรอ

ปีนี้แม่ก็รอเขาเหมือนเดิม
แม่อยากจะบอกว่าแม่ไม่ได้รอดอกมะลิ
แม่รอเขากลับมาหาแม่

แม่ไม่ได้รอดอกมะลิเขานะ
แม่รอเขากลับมาเขาต้องกลับมา
เพียงแค่มีเชือกเส้นหนึ่งเท่านั้นนะคะ
ที่มาบังมากั้นไม่ให้เราได้พูดกัน
เชือกเส้นนั้นตำรวจต้องเป็นคนตัด

คุณแม่เดี๋ยวสื่อมวลชนก็ช่วย

และตอนนี้ตำรวจไม่ใช่เฉพาะของพื้นที่นะ

นะคะคุณแม่วันนี้ขอบคุณที่มาอีกครั้งหนึ่ง

ขอให้เจอกันเร็วแปลว่าคืบหน้านะ

เวลาของรายการถามตรงวันนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะ
เดี๋ยวเราตามคดีนี้กันต่อกับไทยรัฐทีวีนะคะ